บ่ายสองครึ่งที่ผ่านมาโดยประมาณครับที่อำเภอปาย

เป็นแผ่นดินไหวขนาด สี่จุดเจ็ด แมกนิจูดครับ

ความลึกเนี่ยแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ

สักประมาณบ่ายสองครึ่งครับคุณผู้ชมครับกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยา
รายงานบอกว่ามีแผ่นดินไหวตำบลเวียงเหนืออำเภอปลายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
สิบกว่านาทีให้หลังเนี่ยสั่นอีกรอบนึงนะครับขนาด สองจุด
ลึกสองกิโลเมตรที่จุดเดิมครับเรามีคลิปให้ดูครับคุณผู้ชม
ครับเป็นคลิปอันนี้เป็นภาพวงจรปิดครับสถานบริการ สาธารณสุข
ชุมชน นะครับอย่างที่เห็นสั่นนะครับคือ สี่จุดเจ็ด เนี่ยอาจจะ เห็นชัดเลยนะคะ
ดูขนาดไม่ไม่เยอะนะครับแต่ว่าลึกสองกิโลเมตรนี่มันตื้นมากนะ นะครับ ค่ะ
ในตำบลแม่นาเติงอำเภอปลายจังหวัดแม่ห้องศรมีอีกคลิปหนึ่งครับ
เป็นบ้านประชาชนอยู่ในอำเภอปลายเช่นเดียวกันครับ จะเห็นว่า
กล้องนั้นสั่นไหวนะครับในช่วงเวลาที่เกิดแผ่นดินไหวเนี่ยครับ
อันนี้ก็ชัดเจนค่ะ ครับ แต่ว่าเบื้องต้นนั้น ไม่มีรายงานความ
เสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนะครับฝ่ายปกครอง
อำเภอปลายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ครับเร่งตรวจ
สอบความเสียหายนอกจากนี้ประชาชนหลายจังหวัดนะครับรับรู้
แรงสั่นสะเทือนเชียงใหม่ลำปางลำพูนครับยกตัวอย่างนะครับ
อำเภอเมืองเชียงใหม่คุณผู้ชมครับประชาชนแจ้งนะครับ
บอกว่านั่งทำงานอยู่เก้าอี้สั่นแล้วก็นั่งทำงานอยู่ชั้น
หนึ่งนี่แหละครับนะครับเช่นเดียวกับอำเภอเมืองลำพูนครับ
รู้สึกเหมือนกับมีเวลาที่แบบรถบรรทุกขนาดใหญ่ ขนของ
ผ่านนะครับมันจะมีอาการสั่นนะครับรู้สึกได้ชัดเจนที่
อำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางครับนั่งอยู่บนโซฟาบอกว่า
รู้สึกมีแรงกระแทกจากบริเวณฝาผนังบ้านนะฮะพัดลม
เปิดอยู่สั่นเลยครับนะฮะแต่ว่านี่ภาพที่เอาให้คุณผู้
ชมได้ดูสองภาพเป็นภาพในจุดที่เกิดแผ่นดินไหวเลย
ครับอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ก็สัมผัสได้รับรู้ได้
นะคะ เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าว่าจะมี after shock มากกว่า
นี้ด้วยหรือเปล่านะคะ ขนาด สองจุดสี่ นะคะ แล้วก็ความลึก สอง กิโลเมตร นะคะ ครับใช่